สวัส

นี่นางสดจริง

วันนี้ก็โอเคเรากลับมาปกติกันแล้วนะฮะ

วันนี้เราเริ่มตั้งแต่ข่าวแรกก่อนเลย

ต่างชาติด้วยคือตำรวจอาสาจับลูกนะฮะ
รีด ห้าจุดห้า แสน พร้อมร้องนะฮะกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ช่วยหน่อยจ่ายให้แล้วกลับโดนเบี้ยวอีกต่างหาก

ตำรวจจับลูกชาย

ทั้งที่เขาถือหนังสือผู้ลีภัยพี่

เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยได้
คือไม่ใช่คนคนละกรณีกับแรงงานต่างด้าวที่จะต้องไปขึ้นทะบงทะเบียน
ที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเมื่อเวลาบ่ายสองโมงเนี่ย
นายอันฮาราบิโมฮัมหมัดยาเซอร์ชาวซีเรียนะฮะ
พร้อมนายปัญชพัฒน์เลิศธีระเรืองกุล
เป็นร่ามคุณเป็นร่ามแปลภาษาเนี่ย
เดินทางเข้าร้องทุกข์นะครับกับรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมว่า
ถูกกลุ่มชายอ้างว่าเป็นตำรวจ
เขาเป็นตำรวจเนี่ยไม่ใช่ตำรวจธรรมดาด้วยเป็นตำรวจอาสา

เป็นตำรวจอาสานะฮะรีดไถเงิน
แลกกับการปล่อยตัวลูกชายที่ถูกจับกลุ่มก่อนเชิดเงินหายไป

แสนบาทก่อนที่ลูกชายจะถูกนำตัวไปส่งสถานกักกัน
ไปอยู่ที่สถานกักกันคนต่างด้าว
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะ

หนังสือผู้ลีภัยที่ได้รับจากค่าหลวงใหญ่ผู้ลีภัย

ความคืบหน้าเนี่ยผู้บัญชาการนะฮะตำรวจนครบานกล่าวว่า
ตอนนี้ได้ไปสอบถาม
ของที่ผู้กำกับสนรุมพินีแล้ว
พบว่าเหตุดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน
นานนะมิถุนากร

อันนี้เกิดตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน
โดยมีการจับกลุ่มลูกชายของผู้ร้องเรียน

เกินระยะเวลาที่กำหนด
แล้วก็ได้ทำการส่งฟ้องศาลมีคำพิพากษาคือ
จำคุกสองปีปรับ สามพัน บาท
โทษนั้นน่ะจริงแล้วให้รอลงอาญาหนึ่งปีด้วยนะ
เมื่อชำระค่าปรับแล้วตามระเบียบเจ้าหน้าที่

ก็นำตัวส่งไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
คือจากสนลุมพินีก็ต้องส่งไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อดำเนินการต่อไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย
จากการตรวจสอบพบว่าเหตุดังกล่าว

เกี่ยวข้องหรือไปเรียกรับเงินแต่อย่างใด
คือเขาบอกว่าดูแล้วเนี่ยคือก็ยังไม่พบนะ
ไม่พบว่าตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือไปไป ต้องใช้คำว่าขูดรีดเลย เรียกรับเงินอะไรมา คนที่เกี่ยวนี่คือตำรวจอาสาที่ว่านี้
ปรากฏว่าส่วนทางอาสาสมัครตำรวจที่สอนอนั้น

มีอยู่หก คนฮะโดยอาสาสมัครตำรวจนั้นที่เกี่ยวข้อง
มีหน้าที่ในการเป็นล่ามแปลภาษา
อีกทั้งในพื้นที่ของสอนอเนี่ยมีสถานเอกอัครราชทูตเอ่อเอกอัครราชทูตเนี่ยประจำต่างๆอ๋อไม่เวลตกฮะ ก็มีสถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศต่างๆเนี่ย
อยู่จำนวนมากเชื่อว่าตำรวจอาสาเนี่ยไม่น่าจะก่อเหตุได้
เพราะว่าไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีอำนาจจะไปเรียกรับเงินหรืออะไรขนาดนั้น
เบื้องต้นได้สั่งการให้กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเนี่ย
ไปสอบถามว่าไอ้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงมี
ให้มีคำสั่งย้ายภูมิกับสนลุมพินีร่วมตรวจสอบเหตุด้วยว่าเฮ้ย
รายงานเบื้องต้นเป็นยังไง ถึงขั้นแบบโดนสั่งให้อะไรดี
ถึงขั้นโดนสั่งลงโทษแล้วใช่ไหมแต่ว่าเราลงอาญา
ทางพ่อเขาบอกว่าเขาเสียเงินไปแล้วเจ็ดแสนนะ

ลูกยังโดนไปติดคุกอีก
คือตำรวจอาสาไปขูดลีดเขา
แต่ความจริงแล้วเขาเป็นผู้ลีภัย
ซึ่งรับรองว่าทั่วโลกเขาต้องยอมรับกันอยู่แล้วว่า
มันไม่ผิดไม่ได้หนีเข้า ประเทศอืม
ก็เลยตอนนี้ลูกเนี่ยก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันไป

ท่านผู้ชมที่เคยได้ข่าวนี้ไหม
ที่เป็นมีภาพลุมทำร้ายผู้ชายคนนึงนะฮะ

ใช้ไม้เบสบอลและเก้าอี้และหมวกกันน็อก
รุมทำร้ายนายสุพัฒนกฤษสืบจะบกนะฮะที่นั่งกินข้าวเพื่อนที่ร้านป้าแต้ว
หมู่บ้านเอื้ออาทรที่ปฐุมธานีเมื่อวันที่สิบแปดสิงหา
อันนี้เขาก็เบลอภาพให้นิดนึงนะเพราะมันโหดมากเลย
แล้วคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากต้องผ่ากระโหลกศีรษะเพื่อระบายเลือดข้างในสมองออก
และอาการยังอยู่โอ้ยยังอยู่ในขั้นโคม่า
เบื้องต้นสงสัยว่าพวกกลุ่มคนร้ายไม่พอใจผู้บาด เจ็บที่ เป็นอดีตไม่ ไหวไม่ไหว
กรรมการหมู่บ้านเอื้ออาทรเพราะว่าเขาเข้มงวดเรื่องที่จอดรถ

ความคืบหน้าชุดสอบสวนสพปากคลองรังสิต
ได้เริ่มรับมอบตัวนายวัฒนาหรือในเต๋าปาลกวง
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาและเป็นคนที่ใช้ไม้เบสบอล
ตีตีผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะที่รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
แล้วก็มีหลักฐานสำคัญเป็นไม้เบสบอลโลหะ
ยาวหกสิบเซนและหมวกกันนักใช้ก่อเหตุด้วย
เจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานเขตหนึ่ง
เก็บรอยนิ้วมือแฝงบนอาวุธของกลางเนี่ยนะคะ
แล้วก็นำไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แล้วก็เก็บไว้เพื่อเปรียบเทียบ
เพื่อประกอบสำนวนคดีตอนนี้จับได้คนเดียวอยู่นะฮะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพอ้างว่า
ใช้ไม้เบสบอลตีศีรษะนายสุพัฒนกฤษจริง
สาเหตุที่ทำไปเพราะโกรธแค้นแทนลูกพี่ที่นับถือ

เพราะเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ย ทำให้ลูกพี่ของเขาเนี่ยถูกต่อย
คือดูเลือดลอยมากเลย
แล้วก็ได้ย้อนกลับมาแก้แค้นโดยร่วมกับเพื่อนอีกสามคน
หลังจากก่อเหตุก็แยกย้ายกันหลบหนี
สรุปแล้วไม่ได้มีอะไรกับผู้บาดเจ็บไปตีเขาได้ขนาดนั้นเนี่ยนะ
เบื้องต้นก็ได้รับแจ้งข้อหาว่าพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะและบาดเจ็บ สาหัส อืม
แล้วก็ผู้ต้องหาอีกสามคนนั้นกำลังตาม สืบจับมาต่อไป ตามอยู่
ยังจับไม่ได้นะฮะแต่คนนี้เข้ามามอบตัว
เอาละ เดี๋ยวนี้คนเรามันโหดจิตใจมัน โหดมาก คุณจะไปโกรธแทนอะไร
เฉียวกันลงมาต่อยกันปากเปิกแตก

เมื่อวานนี้ที่คุณหนุ่มกัญชัยเล่าขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ดี
ถีบเขาล้มล้มปุ๊บเป็นยังไงเลือดข้างในสมองอยู่นี่ไง
ฟื้นมาคำแรกว่าเขามาถีบนี่ไง โดนถีบ
เรื่องมันมีแต่อะไรที่แบบว่า นิดหน่อย
นิดหน่อยก็ตอนนี้คนเราแบบ บนถนนนี่ต่อยกันทุกวัน
เอามาอัปเดตสภาพอากาศกันบ้างค่ะวันที่ยี่สิบสองสิงหาวันนี้เลยนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของประเทศไทย
ตอนบนนั้นมีฝนลดลงดีใจด้วยจริงค่ะ
แต่บริเวณทางตะวันตกของภาคเหนือภาคกลาง
แล้วก็ภาคตะวันออกก็จะมีฝนมากกว่าเดิมนะคะ
ภาคอื่นส่วนบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรด้วยนะคะ

ใช่เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกลักษณะสำคัญนี้เนี่ย
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงใช่ไหมคะ
ทีนี้ประเทศไทยตอนบนก็มีฝนลดลง
คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็มีกำลังอ่อนลงค่ะ
พายุโซนร้อนฮาโตะบริเวณด้านตอนบนของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ก็คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีน
ซึ่งพายุนี้ไม่มีผลกระทบกับไทยในระยะ๑๒วันนี้
แต่ว่าสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปยังบริเวณที่ดังกล่าวในฮ่องกงทางจีนตอนใต้

ญี่ปุ่นเกาหลีก็มีเอฟเฟคเหมือนกันไต้หวัน
ไต้หวันเนี่ยน่าจะ ไปไหมฮ่องกงไปไหม

ก็นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นภาพฟูขนาดนั้นนะพี่
ถ้ากระเด้งมาถึงฮ่องกงแล้วมีสิทธิ์หางก็ถึงเราได้

ขึ้นเหนือไปส่วนใหญ่มันจะไปทางเวียดนามไปทางอะไร

ตอนนี้เราสังเกตนายกรัฐมนตรีของเราลุงตู่

พูดถึงเรื่องว่าอย่ามีกุ้งอย่ามีกิ๊กเห็นไหม

แล้วก็รู้เลยจะออกกฎหมายว่าอย่ามีกิ๊ก

พูดถึงบอกแหมบางทีก็น้อยใจ

คะแนนนิยมเรตติ้งมันก็ต้องตกบ้างนิดหน่อย

ตอนนี้เป็นช่วงคอรมอสัญจร
นายกคงจะมีความสุขได้ออกไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะ

จังหวัดนครราชศรีมาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะฮะ
แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคอสช.
พร้อมคณะเนี่ยเดินทางไปศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ที่บ้านหนองขี้เหล็กตำบลวังหินอำเภอโนนแดงนะฮะ

เป็นยังไงอีแต๊กกับอีแตนมันต่างกันยังไงแองจี้

ก็ความนี่นะคะคุณแม่คืออีแตนมันจะใหญ่กว่า อีแตนมันจะมีหน้า

คือนายกก็นั่งรถนี่แหละ

ก็เยี่ยมชมกิจกรรมต่างตามนโยบายรัฐบาล
ติดตามการใช้งบคุณ

แล้วก็โครงการตำบลละห้าล้านบาท
อาทิการทำประสุทธิ์

อย่าทะเลาะกันนะลูก

หลังจากที่คุยกับบัว นายกอารมณ์ดี ค่ะ

แวะเยี่ยมยายลำไยถุนนอก

ที่นำผลผลิตทางการเกษตรมามอบให้กับนายก
ก่อนชวนยายลำไยถุนนอก

โดยในระหว่างทางนายกก็สอบถามชีวิตความเป็นอยู่

นายกไปเยี่ยมชม

นายกไปเรียกเยี่ยมเยี่ยมชมการเลี้ยงกบ ตัวบัก
โดยนายกก็อารมณ์ดีขึ้นมาอีก

พร้อมกับปล่อยมุกพูดกับกบว่า

ขอให้เกิดมาเป็นกบตัวเมียนะ
ผมจะได้เป็นเจ้าชายกบ
มาเป็นกบตัวเมียนะผมจะได้เป็นเจ้าชายกบแล้วก็คืนเนี่ย
อย่าเอาไปต้มกินแก้มเหล้านะ อ้าว
อย่าอย่าอย่าเอาไปต้มกินแก้เหล้านะ เหมือนเหมือนเหมือน ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว แม่เมื่อเช้านี้นายกอารมณ์ดี
ลงไปเป็นนักข่าวด้วยนะเธอ อ๋อเหรอทำข่าวเองแล้วนะ
คอรมอสัญจรในระหว่างที่เดี๋ยวลองไปติดตามไทยรัฐนิวโชว์พิธีกรใหม่ด้วยใช่ไหม
วนกลับมาถามนักข่าวว่าเหนื่อยไหม

นี่ขอดูแอนจี้หน่อยนะคะวันนี้หัว วันนี้ หัวเธอเป็นอะไร

หนูใช้เวลาการทำงานนานมากเลยเนี่ย

มันคือความหมายอันนี้คืออะไรคะเบิกบาน ดอกอะไรล่ะ เป็นดอกค่ะ ใส่

เขาก็เอาเหรียญมานั่งนับนับกัน

ปรากฏรวมแล้วไอ้เหรียญที่คนโยนกันอะ

เธอเอ้ย ตอนมันอยู่รวมกันเราไม่รู้

ก็ต้องเอามาทำบุญนั่นแหละสองแสนบาท
ค่ะ กลับมากับข่าวใส่ไข่ปีนี้ต้องยอมรับคำชโนธ
ไม่มีใครไม่ไปคำชโนธ
ตอนเราไปถ่ายมูไนท์ยังไม่ค่อยมีคนเลยเนาะเธอเนาะ

หนูไปตั้งแต่ยุคแรกเป็นป่าอะไรอย่างนี้เลย

จริงไปตั้งแต่ยังไม่มีคนปี

ทุกวันนี้บ้านดุงติดสองชั่วโมง

แม่ค้าแม่ค้ามาขายของไปอีกรอบนึง

รถติดอะค่ะ เมื่อก่อน ยี่สิบห้า สามสิบ นาทีเออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเกาะคำชโนธ
อย่างที่ช่วงที่อีสานตอนนี้เราอย่างที่รู้ว่าน้ำขึ้นสูง

ตอนนี้ขึ้นค่อนข้างจะระดับสูงมากนะครับ
เกาะคำชโนธก็เลยปรับปรุงยิ่งใหญ่เลยคุณ

ที่น้องภูผาไปชี้เนาะแองจี้เนอะ
ว่าจะต้องมาขอหวยฉันสงสารต้นมะเดือร้อยปีพันปีมากเลย
ขาว ขาววอกเลยอะ จริงนะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็รื้อคอนกรีตออก
จ่อทำเป็นสะพานไม้คุณแล้วก็ที่สำคัญบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ
ที่เขาบอกบ่อที่ไม่มีวันแห้ง เขาก็สูบน้ำออกมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ออกหมดเลย
ปรากฏว่าเหรียญเหรียญค่ะหนูสวยค่ะแองจี้หล่อนหล่อนสวยสวยกว่ามดดำโอเคเลิศนะคะ
ปรากฏว่าสูบน้ำออกจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
กบ นี่กบของนายกตู่ป่ะคะ คนละตัว
คุณดู คุณดู
เหรียญ ทั้งหมดนับแล้วสองแสนกว่าบาท นี่ คือเหรียญอยู่ในโคลนด้วยนะ คุณพระ

คิดดูว่านักท่องเที่ยวที่แห่กันมากราบไหว้ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาเป็นจำนวนมากเนี่ย
ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดฝนตกหนัก

อย่างที่รู้ว่าปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปกราบไหว้

ก็ต้องทำความสะอาดเพื่อที่จะให้เข้าสู่สภาวะปกติ

เนื่องจาก เมื่อก่อน เนี่ยไปต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ายอม ยอมไหม

แสดงว่าระบบนิเวศสมบูรณ์สุด

คือระบบนิเวศพังหมดแล้วจริงนะ
แล้วก็ต้นมะเดือยักษ์ที่อายุนับร้อยร้อยปีเนี่ย

แล้วก็จะทำเป็นสะพานรอบต้นมะเดือยักษ

พื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไป

บริเวณจะเจ็บหายเจ็บหายป่วย

ผู้ดื่มกินโดยสูบออก
น้ำสูบห้าชั่วโมงอะพี่กว่าจะแห้ง

แต่หลังจากนี้จะไม่มีการโยนเหรียญอีกแล้ว

เป็นกฎว่ากรรมการ

กรรมการรวบรวมเงินเนี่ยได้ประมาณสองแสนกว่า
คุณคิด ดู เราก็ไม่ เคยรู้ นะเวลา คนโยนลงไปความเชื่อในการโยนคืออะไรทำให้ โชคดี เออ ไม่
รู้อะฉันก็ไม่เคยก็เหมือนที่โยนบ่ออะไรกันแล้วเต่ามันกินเหรียญ ตายอะ เมื่อกี้ ก็เต่าก็ตายแล้ว เต่าก็ตายไปแล้วไงเหรียญเนี่ย
มันเล็กตัวมันเล็กมันคงงับไม่พอเนอะ

ณีที่โซเชียลก็มีการแห่แชร์ภาพที่มีการใช้สีสเปรย์พ่นที่หน้าบ้านนะคะ
ของหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าข้อความระบุว่า
บ้านหลังนี้ไม่จ่ายค่าส่วนกลาง

ติบุคคลหมู่บ้านก็บอกว่าทำเกินเหตุไปหรือเปล่า

แล้วก็ทำแบบนี้มันไม่ผิดเหรอ
ความคืบหน้าผู้สื่อข่าวเลยต้องเดินทางไปนะคะ

อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ พบว่าหน้าบ้านหลายหลังด้วยนะคะ มีการพ่นสีระบุข้อความดังกล่าวนี่แหละบอกเนี่ยไม่

แต่ก็มีการติดป้ายขายถูกพร้อมกับเบอร์ติดต่อ
จากการสอบถามกับทางนายเชษฐานาคพงศ์อายุ สี่สิบห้า ปี
ก็เป็นประธานกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านดังกล่าวนี่แหละนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยบัญชีพบว่าตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
จนถึงวันนี้ที่เข้ามาทำงานเนี่ย
มีลูกบ้านติดค้างค่าส่วนกลางซึ่งเก็บเดือนละ สามร้อย บาท
มีจำนวนมากถึง แปดสิบ ราย รวมเป็นเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาท

ในการที่จะเอาไปจัดการสาธารณูปโภคภายในหมู่บ้าน
ก็เลยต้องมีการติดตามค่าส่วนกลางตามขั้นตอนก่อนนะคะ
คือทุกอย่างดำเนินการทำขั้นตอนทางกฎหมาย

ลูกบ้านบางคนก็ไม่เคยเข้ามาประชุมเลย
จากนั้นก็มีการส่งหนังสือติดตามทวงหนี้ทั้งหนังสือเวียน
จดหมายทวงถามทางปรายศนีย์ก็ยังนิ่งเฉยค่ะ
จึงต้องมีการพ่นสีหน้าบ้านแบบนี้นั่นเอง
น่ากลัวแต่เนื่องจากเขาบอกอย่างนี้
เขาบอกว่ามันไม่ใช่ที่สาธารณะเป็นที่นิติบุคคล
จึงสามารถที่จะตามที่คณะกรรมการนิติบุคคลเห็นชอบ

แต่หลังจากลูกบ้านที่ไม่จ่ายค่าส่วนกลางไม่เข้ามาเจรจา
กลายเป็นว่าเอามาเสนอแล้วก็เอาไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียล
ก็เลยทำให้มันเกิดความเสียหายตอนนี้ก็เลยแบบ
คนก็พูด แต่มันก็ บางหลังก็ไม่มีคนอยู่

ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการที่เขาใช้คำว่า

มากกว่าในการที่คุณต้องจ่ายค่าส่วนกลาง

เพราะในเมื่อมันเป็นสิทธิ์ของทางหมู่บ้านแล้ว

เดี๋ยวช่วงหน้านะคะยายากับณเดชน์เขาพูดเรื่องความสัมพันธ์ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า

กลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะพี่ม้าไปชาวากับใครนะคะ

ตอนนี้เราสแกนแล้วเรียบร้อยว่าเอ๊ะไปกับใครหรือเปล่า

พี่เหมียวเขามาอ่านข่าวไง ไปกับ
ดีให้นางไประงับสติอารมณ์บ้างก็ดีเหมือนกัน

เอามา อัปเดตคู่นี้ค่ะณเดชน์ยายา
เออนางเป็นแฟนกันเนอะ คือคืออย่างนี้
ให้พูดแล้วเหรอ ก็ไม่รู้เขาเหมือนเขาหลุดมาในสามแซ่บ

ก็เป็นคู่จิ้นที่หลายคนอยากรู้อยากได้ยินคำว่า

ตอนนี้ก็เลยแบบมีความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิม

ก็ไปถามเรื่องนี้ที่ไปออกรายการสามแซ่บ
ตอบว่าความสัมพันธ์กับยาย่าเนี่ยมันมากกว่าเดิมหรือเปล่า
ณเดชน์ก็เลยบอกอ๋อก็ตามนั้นแหละครับ
ถามว่าคบกันไหมก็ไม่หรอกครับ
แล้วก็เป็นเหมือนเดิมแบบนี้มานานก็ดีอยู่แล้ว
ยาย่าบอกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
ที่บอกว่ามากกว่าเดิมคือสนิทใจมากกว่าเดิมใช่ไหม

พอเราโต ขึ้น อะไรอะไรมันก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลา ยาย่าสูงกว่าอีกเหรอเนี่ย ส้น สูงอะ

ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำอะไรมากหรือน้อยไปกว่าเดิม
รู้สึกว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมนะคะ

ตอนนี้คบกันจริงไหมคะอ่าอยากรู้
ณเดชน์บอกว่าเราก็คบกันอยู่

มันไม่มีนิยามเราก็ดูแลกันไป

ว่าแบบจะในฐานะอะไรก็คบกันอยู่อะ
ใช่ค่ะพี่ต้องเข้าใจวัยรุ่นนิดนึงนะคะพี่
เออบางทีไม่ต้องแบบ ยอกย้อนสักนิดเลย

ถามประมาณว่าแบบเออคุณรู้สึกยังไงบ้างที่แบบแฟน

ปรากฏว่าไปกินกับคนนี้

ไม่แต่ตอนนี้เขาเขาก็ออกข่าวชัดเจนกับแฟนเขา ไปกินกันปุ๊บ อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม อย่ามาถามอะไรรถเมย์นะคะรถเมย์ไม่รู้เรื่อง อะไรนะคะ ไม่ใช่ ปรากฏว่าคนนี้พระเอกคนนี้
ไปกินกับนางเอกใหม่คนนี้ ปรากฏ
ว่าคนนี้ เนี่ยนะ ให้ให้ลูก
น้องไปบอกคนนี้
วเปิดตัวชัดแจนแล้วตอนนี้
ก็เปิดตัวชัดเจนขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่แต่
ไว้

ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้สเก็ตที่แน่นอน

จะเป็นช่วงพิธีด้วยว่าจะต้องเดินเยอะไหมแล้วชุดใหญ่ไปไหม

มันเป็นเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังท่านผู้ชมคะ

เออไม่ก็เพิ่งเปิดตัวแฟน

ไม่อยากรู้
ช่องเดียวกัน

ถึงว่า นางเอกใหม่นางเอกใหม่อะ
ไม่ใช่ช่องดิจิทัลห้องช่องใหญ่

เอางี้เอางี้คุณผู้ชมเชื่อเถอะ

นางสะใจโอ้นางเป็นคน นางไม่ชอบ

คุณผู้ชมมัน เออ

อ๋อเขาก็เลยนี่กันไปอ๋อก็เลยแบบว่า
พอพอไปเล่าปุ๊บก็เลยเคืองกันเลยทีนี้อยากให้เคือง

ข่าวนี้น่ารักข่าวณเดชน์ยาเป็นน่ารักน่ารักจริงๆ คือซอฟอันนี้เด็ดสนุก เธอ
เรามีข่าวหลายประเทศ ยิ่งกว่าละครอีก

แล้วคนนี้จะเป็นคนปล่อยเหรอคะคนนี้จะเป็นคนปล่อย ไม่ใช่เขาเขา
เขาปล่อยแล้วอย่าเขาไม่ได้ปล่อยข่าวออกมาในสื่อ
เขาหมายถึงว่าเขาไปบอกอีกคนนึงให้รู้
ดูหัวไอ้แจนจี้บังทุกคน
เขาไม่ได้ปล่อยออกมาที่สื่อไม่ได้พูดออกสื่อไม่เกี่ยว

เรามาแลกไลน์กันเดี๋ยวนี้ฉันต้องการข่าวต่อไป

มูไนท์ คืนนี้กลับมาเจอกันอีกรอบนึงสิไม่ต้องอ่านข่าวใครคน
ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ
ถ้าสมมุติจะบอกว่าดาราคนหนึ่งที่แบบว่าแฟน
แฟนคบกันอยู่ดีแฟนตายเว้ย

เช้ามาก็ยังมาอำเขาอยู่เลยเธอ
เหมือนแบบแฟนมากอดแฟนมาอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา
ตอนนี้ก็ยังอยู่หลายปี เขาก็ยังรู้สึกว่าแฟนเขาก็ยังกลับมาอยู่

เขาไม่เห็นแต่รู้สึกว่าได้กลิ่นรู้สึกว่าแฟนเช้ามาบางทีขยับตัวไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย หลังๆก็มีอีกหลายตัวมากันหลาย

ผีตัวเองมาเมื่อผีแฟนรู้ว่าถ้าโอเคบางตัวรู้ว่าเนี่ยเป็นผีแฟนตัวเอง

ปาร์ตี้ผีฟ้าเลยเธอคนนี้
เล่าเรื่องราวที่ต้องโดนผีอำตลอดชีวิตเธอ

อยู่ดีเนี่ยวิญญาณแฟนแล้วก็เห็นนั่งอยู่ตรงปลายเท้า

พร้อมกับเหตุการณ์สุดระทึกนะฮะแบบว่า

ต้องทำบุญให้เขาตลอดเวลาเลยนะเนี่ย ไม่เชื่อเรื่อง
นางเลยมาขอหวย วาย ถูก แล้วผีให้นะ

แล้วบอกว่าเด็ดกว่านั้นคือแล้วนางก็บอกว่า
เวลาเจอผีคำพูดก็คือจะต้องสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์

ถามมึงจะสวดทำไมวะผีหน้าตบนะผี